ก็จะถึงวันหยุดแล้วนะพรุ่งนี้มารืนนี้วันเสาร์อาทิตย
แต่ว่าพรุ่งนี้เป็นวันพิเศษด้วยนะครับ
แต่คุณผู้ชม ไม่ได้หยุดยาวนะ
ปกติเราอาจจะคิดว่าพรุ่งนี้วันพิเศษก็คือวันพ่อแห่งชาติ
วันชาติแล้วก็วันคล้ายวันพระบรมราชสมภพในหลวงรัชกาลที่
เราคุ้นชินไงว่าปกติวันที่ห้าธันวาคือวันหยุด
แต่ว่าทดไว้ในใจก่อนเดี๋ยวไปรวบยอดทีเดียว
แล้วบางคนก็นึกว่าวันที่เจ็ดคือวันจันทร์จะเป็นวันหยุดชดเชย
แต่จริงไม่ใช่นะเพราะว่าปีนี้เขาก็เป็นพิเศษเหมือนกัน
เอาวันหยุดชดเชยวันที่เจ็ดไปหยุดวันที่สิบเอ็ดธันวาคม
ดังนั้นสัปดาห์หน้านู้นถึงจะเป็นวันหยุดสี่วันติด
คือวันที่สิบวันรัฐธรรมนูลวันที่สิบเอ็ดวันหยุดชดเชยจากวันที่เจ็ด

แล้วก็เสาร์อาทิตย์ เออ ค่ะ สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม
แต่สัปดาห์นี้หยุดสองวันก็คือเสาร์อาทิตย์ตามปกติ

ส่วนเรื่องวันสำคัญตรงนี้แหละทำให้มีชาวยุธยาคนหนึ่ง
เขาอยากทำความดีถวายเป็นพระราชกุศลแด่ในหลวงรัชกาลที่เก้า
ก็เลยจัดบริการรถตู้ฟรีซะเลย
ปกติเป็นรถตู้สายอยุธยากรุงเทพก็จะคิดเงินค่าโดยสารตามปกติ
แต่ถ้าเป็นวันพรุ่งนี้วันสำคัญวันที่ห้าธันวาคม
เขาบอกว่าผมรับฟรีเลย

แปลว่าทั้งไปและกลับฟรีใช่ไหมคะ
คือผมทำแบบนี้มาสี่ปีแล้วคุณเนี่ย
วันพ่อห้าธันวาคมหกสามผมก็บริการฟรี

ก็ผู้ที่ทำดีคนนี้ก็คือ
นายบุญเหลือโกยทองคนขับรถตู้

ประกาศรับส่งผู้โดยสารฟรีในวันที่ ห้า ธันวาคม
ไม่คิดเงินใดทั้งสิ้นเลยนะฮะ
เขาบอกว่าตั้งใจทำดีแบบนี้
เพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแด่ในหลวงรัชกาลที่เก้า
ถึงแม้ว่าจะเป็นสิ่งเล็กน้อย
เทียบไม่ได้กับสิ่งที่พระองค์ทรงทำเพื่อคนไทย
แต่เขาก็ภาคภูมิใจที่ได้ทำความดี
ด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณนะครับ
ทำแบบนี้มาสี่ปีแล้วนะคุณนะ
ในวันสำคัญวันที่ระลึกถึงในหลวงรัชกาลที่เก้า
ก็ผู้โดยสารที่จะขึ้นรถตู้ฟรีของเขา
เขาบอกเลยมาเลยมาเจอกันที่ท่ารถตู้อายุทยาเก้าศูนย์หนึ่งจอ
แต่ถ้าเต็มเมื่อไหร่ผมก็ออกเดินทางเลยนะไปกรุงเทพ
ถ้าไปกรุงเทพแล้วคนกรุงเทพอยากมา
อายุทยาก็นั่งรถตู้ผมมานี่หมอชิดสองใช่ไหม
เขาไปถึงหมอชิดสองก็ไปรอที่ท่ารถหมอชิดสอง

ถ้าคันอื่นท่านก็ต้องเสียตังค์ตามปกตินะครับ

ควันฟืนเก้าบาทที่อยู่ริมถนนเพชรเกษมสายเก่า
ตำบลโคกหม้ออำเภอเมือง
แม้ว่าจะเป็นร้านเพลิงเล็กริมถนน
แต่ชื่อเสียงเขาโด่งดังเป็นที่รู้จักของคนในจังหวัดนะฮะ
เพราะทุกเมนูขายเพียงเก้าบาทเท่านั้นเองนะครับ
ไม่ว่าจะเป็นผัดกระเพราคุณหากินได้ยังไงอะ

ข้าวมันไก่จ่ายเก้าบาทคุณกินได้
ข้าวหมูแดงก๋วยเตี๋ยวชามหนึ่งคุณกินได้
ผัดไทยเอ่ยขนมจีนเอ่ยทุกอย่างเก้าบาท
แต่ถ้าคุณบอกว่าอยากสั่งพิเศษได้ไหม

ป้าเล็กหรือว่าคุณป้าสุพัตราอั้นสละศรี

ก็จะทำดีถวายเป็นพระราชกุศลแด่
หลวงรัชกาลที่เก้าเช่นเดียวกันนะฮะ
เพื่อน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ

ให้ทุกคนกินฟรีตลอดทั้งวัน
หรือจนกว่าของของป้าจะหมด
เล็กยังบอกอีกว่าทำแบบนี้ทุกปีเลยนะคุณนะ
ตั้งแต่เปิดขายอาหารมาหลายปีแล้ว
แต่ว่าก็ต้องมีกติกาง่ายนิดนึงนะครับ
คือทุกคนต้องกินที่ร้านเท่านั้น

กะเพราข้าวมันไก่หมูแดงก๋วยเตี๋ยวผัดไทย

โดยปีนี้มีคนใจบุญจากต่างประเทศ
ร่วมสมทบทุนในการที่จะแจกอาหารฟรีอีกด้วย

พรุ่งนี้แวะไปที่ร้านควันฟืนเก้าบาท
ร้านของป้าเห็นชัดเลยคุณเนี่ยควันนี้
ควันฉุยหอมอะไรย่างแบบนี้เลยนะครับ

คุณป้าก็ใจดีเหลือเกินนะฮะ
ทำความดีในวันสำคัญในวันพรุ่งนี้นะครับ
ดีจังถ้าไม่ติดอ่านข่าวเดี๋ยวจะไปด้วย